เป็นนักร้องดังนะคะคุณเทนมัสคีเทียนั่นเองนะคะมัสเกเทียค่ะ
เปิดใจว่าแม้จะต้องใส่หน้ากากเล่นดนตรี

เพราะว่าหลังจากที่พักงานร้องเพลงไปเป็นปี
ตอนนี้แทบจะจำบรรยากาศวันชื่นคืนสุขเวลาบนเวทีไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนร้านนี่ร้านอาหารเขาอร่อยมากดิฉันไปบ่อยเขียวไข่กาคุณผู้ชม

ไปคนเดียวเออเขาบอกว่ากลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งแล้ว
หลังจากที่ต้องปิดไปเหลือแค่สามสาขาเท่านั้นคุณผู้ชม
แล้วไหนก็ไหนคลายล็อกกันแล้วใช่ไหม
หนุ่มเทเน่รวมตัวกับกลุ่มเพื่อนชมรมคนรักครอบครัวค่ะ
ก็เลยหยิบเอาเพลงดังแค่คุณ
เพลงนี้ดังมากเมื่อแปดปีที่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
เอามาตัดต่อใหม่เพื่อขอบคุณบุคลากรด่านหน้าทุกคน
ที่ช่วยให้ฝ่าวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปได้
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ

บุคลากรด่านหน้าบางท่านก็เสียสละแม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง
บางคนมาก็มาติดโควิดเป็นส่วนเล็กๆที่ ให้กำลังใจพวกเขาเหล่านั้น
ผ่านเพลงเพราะว่าเพลงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เข้าถึงคนได้ง่ายกว่า

ข้างใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการเว้นระยะห่างนะครับ

ก็ดนตรีไม่ได้เล่นก็บริหารร้านอย่างเดียวครับตอนนี้
หลายๆคนอยากฟังเสียงเพลงแล้วผ่อนคลายคลายเครียด
แต่ว่าที่สำคัญคือมันเยียวยาพวกเรากันเองด้วย

มันค่อยเหี่ยวเฉาลงเหมือนต้นไม้ไม่ได้ลดน้ำนะ

ไม่อยาก เชอรี่

เอาเป็นว่าก็เป็นเรื่องราวดีที่คุณเทนเขาตั้งใจ

ถูกต้องค่ะ อะก็นะคะ

ให้ร้านรวงกลับมาเปิดได้อย่างเต็มสูบนะคะคุณผู้ชม